ที่ชัยภูมิครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ยังตามความคืบหน้า
เรื่องนี้อยู่นะฮะเพราะว่ามีผู้หญิงสามคนไปแจ้งความค่ะ

จตุรัสบอกว่าขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ย
เจอผู้ชายคนหนึ่งชายหนุ่มหน้าตาดีขี่รถจักรยานยนต์
ตามประกบ นะบางคนก็ถูกเรียกให้จอดรถ ค่ะ
ดึงกุญแจไปแล้วก็ดึงเข้าข้างทางจะข่มขืน อืม
บางคนก็ถีบรถเขาล้มเข้าข้างทางดื้อ
แล้วก็จะไปฉุดเขาเข้าไปข่มขืนค่ะนะฮะ
แต่ทุกคนเนี่ยรอดมาได้นะครับก็ไปแจ้งความเอาไว้สามคนสามคดีนะครับ
ทุกคนบอกตรงกันนะครับว่าคนก่อเหตุเป็นผู้ชาย
อายุสักประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
หน้าตาดีผิวขาวผมรองทรง
สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ก่อเหตุอย่างที่บอกนะครับ
ก่อเหตุเอาไว้มีสองคนที่บอกเนี่ยนะฮะ
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
คือสองคนคนละวันสิบเก้ากับยี่สิบธันวาคมนะฮะ
ที่เกิดเหตุใกล้กัน
ถนนสายสองหนึ่งเจ็ดศูนย์จตุรัสหนองบัวระเว
หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่ชัยภูมินะฮะ
เอาจุดแรกก่อนจุดนึงเนี่ยเป็นผู้เสียหาย
เป็นนักศึกษาสาวอายุสิบแปดปี
คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาประกบนะฮะ
แล้วก็เรียกบอกให้จอดทีแรกน้องก็คิดว่ามีอะไร ค่ะ
แล้วก็ดึงกุญแจรถเข้าไปเลย
แล้วก็ฉุดกระชากลากถูน้องจะให้เข้าก่อย่าข้างทางนะครับ
เพื่อจะข่มขืนตอนนั้นก็พยายามร้องให้คนช่วย
สุดท้ายก็หนีรอดมาได้อย่างหุดหวิด
คือถนนเส้นนี้ป่าย่าข้างทางมันรกทึบ
แล้วก็เส้นทางตรงยาวฮะนานนานรถจะผ่านทีไม่มีบ้านคนนะครับ
ผู้เสียหายอีกคนนึงอายุห้าสิบสองนะครับ
ก็เป็นคนละวันกับน้องนักศึกษาวัยสิบแปดนะฮะ

คนร้ายเนี่ยถีบจักรยานยนต์พ่วงข้างของเธอนะฮะ
จนรถล้มทีแรกคิดว่าจะปล้นจะชิงทรัพย์

ก็โชคดีที่วิ่งหนีรอดออกมาได้
มีผู้เสียหายที่เป็นหญิงสาวอีกคนหนึ่งด้วยนะครับซึ่งให้ข้อมูลกับตำรวจและแจ้งความแล้วก็ลักษณะของผู้ก่อเหตุก็บอกไว้ตรงกันนะครับ
คุณครินทร์ กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปตามคดีนี้นะครับได้คุยกับคุณแม่ของน้องนักศึกษาวัยสิบแปดปีนะหลังจากรู้เรื่องเนี่ยบอกตกใจมากครับเป็นห่วงลูกสาวมาก
เขาบอกตายก็ตายอะเขาจะสู้จนสุดชีวิตอะเขาบอกไปไปโรงเรียน เวลาไปโรงเรียนน้องขับมอเตอร์ไซค์ หลังจากนี้แหละครับถ้าเกิดน้องไปโรงเรียน ขับมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ ก็แม่พ่อไม่พ่อก็แม่ไปส่งขับรถ ใหญ่ไปส่ง โอ้โหถือว่าอุกอาจมากนะครับก่อเหตุหลายคนนะครับจะไปฉุดเขาข่มขืนกลางวันแสกๆนะฮะวันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิต้องเรียกประชุมชุดสืบสวนนะครับ
แล้วก็สั่งการให้สภ.จตุรัสกับชุดสืบสวนของภูธรจังหวัดเนี่ยเร่งติดตามหาตัวคนร้ายคนนี้ให้ได้นะฮะรูปพรรณสันฐานก็เป็นไปตามที่ทางผู้เสียหายเขาบอกเอาไว้สามคนบอกตรงกันเลยนะครับ ตอนนี้ยังตามจับกุมตัวอยู่นะฮะยังไม่เจอตัวนะครับท่านผู้ชมครับ